ดอกเห็ดก็ผุดขึ้นมาเป็นแบบว่าเล่นเลย

ผุดขึ้นมาเยอะมากเลยเพราะว่าหน้าฝนมีฝนอะไรแบบนี้
แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเห็ดที่มันไม่ใช่แค่เห็ดเล็ก

แต่มันคือเห็ดยักษ์
เฮ้ย เห็ดยักษ์จริงคุณ

ต้องรีบไปดูเพราะอะไรคนมาดูกันเยอะแยะเลย
เดี๋ยวดูไปทีละช่วงผมบอกเลยว่าสนุกแน่
ถูกต้องแล้วพี่ค่ะมาดูอะไรกันคะพี่เอามาดูกันสิคะ

เราทีค่ะนั่นค่ะคุณผู้ชมค่อยๆสังเกตตามกันไปที่คุณพี่เขาชี้ชี้ชี้โบชี้เบนู่นนู่นเห็นยังเห็น
สละเอ็ดเห็ดนะ เห็ดยักษ์คุณอะไรมันจะใหญ่โตขนาดนี้
คุณดูนะคะเราก็เลยแอบไปถามชาวบ้านแถวนั้นคนในพื้นที่
คุณจิตนะพี่จิตเขาเป็นคนพบเห็นเห็ดยักษ์คนนี้คนแรก
พี่จิตคนนี้เนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันก่อนเข้ามาที่สวนนี้
เพื่อจะทำการเก็บมะนาวเอาไปทำกับข้าว

คุณดูนะพอเดินมาสักระยะหนึ่งนะ
ยังไม่ทันถึงต้นมะนาวเลยหางตานี่พี่เหลือไปเห็นเลย
เห็นอะไรขาวแว๊บอยู่ตรงกอไผ่
พี่ก็เลยเพ่งสายตาไปเฮ้ย

วิ่งไปบอกเพื่อนเลยเพื่อนคือพี่ขจร
พี่ขจรคือสามีเอาจริง

ชาวบ้านแถวนั้นมาเต็ม
เพราะเขาไม่เคยเห็นว่าโอ้โห
ดอกเห็ดที่ไหนมันใหญ่โตขนาดนี้คุณ
ผู้เท่าผู้แก่แถวนั้นเขาบอกว่าเห็ดที่พบเนี่ยนะ
เห็ดโคนเหรอ เขาบอกจริงว่ามันคือเห็ดโคนนะ
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าเห็ดโคนแล้วกินได้
เอาไปต้มยำทำแกงกินไม่ได้นะคะ
เพราะว่าไม่มีใครกล้ากินจริงก็ไม่แนะนำ
ว่าถ้าเกิดเจอเห็ดแปลกแบบนี้
ไม่แนะนำให้กินแนะนำให้ถ่ายรูปเก็บไว้อย่างเดียว
หลังจากนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะต้องรอทางหน่วยงาน
เขามาส่องดูมาตรวจสอบกันอีกที

ก็คือทูบเทียนน้ำดงน้ำแดง

ไอ้ที่ขาวนี่อะไรคะ มันขึ้นลาอ้าว แป้ง

ไม่เกี่ยวอะไรกับสปอร์ผงอะไรของมัน
ไม่เกี่ยวเลย ไม่มีราขึ้นบนเห็ด

มาดูกันชัดอีกครั้งคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็ลองใช้ตลับเมตรเนี่ยนะ
วัดเนี่ยความกว้างความยาวว่า

เขาบอกว่าหน้าเนี่ยกว้างหกสิบเซนติเมตร
แล้วก็วัดรอบโคนนะโคนของเห็ดเนี่ยนะได้ประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ใหญ่นะแล้วก็มีความสูงห้าสิบเซนติเมตร
เรียกได้ว่าเป็นเห็ดใยยักษ์มโหลานบานตะไทยจริง
ค่ะเนี่ยค่ะแล้วเขามากันเยอะขนาดนี้น้องใบตอง
ชาวบ้านเขาแห่กันมาดูเห็ดแล้วก็ต้องไปดูเลขเด็ดกันต่อสิคะคุณ
จะรออะไรพ่อค้าแม่ค้าโอ้
นี่มาเป็นแผงเลยนะ เออมายกแผงเลย
พ่อค้าแม่ค้ามากันนะคะเปิดแผงขายกันแบบนี้เลย
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครส่งโลเคชั่นไปให้หรือเปล่า
อยากจะบอกแบบนี้นะในช่วงเวลาที่เขากำลังฮือฮาเนี่ย
บอกเลยนะพอเจอเห็ดต้นนี้แล้วที่ว่าใหญ่เนี่ยนะ
ฮือฮากันทั้งตะบนแล้วก็หัวเราะกันใหญ่เลย

เฮ็ดเฮ็ดเป็นยังเหรอเฮ็ดอะ

ห้าหกอะ ห้าห้าห้าห้าห้า ห้าห้า

ลกกันทั้งอำเภอเลย อ๋อ
ต้องเบอร์นั้นเลยเหรอคะ อ๋อเมื่อกี้เห็นเห็ดแบบใหญ่ๆสองสองกอมันก็เลย

หลายคนฮ่าก็เลยหัวเราะกัน

แบบนี้ โอ้เห็นเห็ดแล้วมีความสุข
ก็เดินทางไปที่ตำบลนาภูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
กระซิบกระซิบมันไม่ไม่อยากให้ไปกันเยอะ

ไปแล้วอยากจะเห็นเห็ดจะได้มีความสุข
รีบไปให้ทันนะเดี๋ยวเห็ดหุบ